ไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้กันหน่อยคุณผู้ชมไหม้กลางดึกเลยค่ะ
ช่วงตีสามนะคะเป็นการไหม้อาคารเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวงที่บุรีรำค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดับไฟแล้วก็เก็บข้าวของหนีไฟค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ตอนตีสามนะคะที่โรงเรียนบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครูชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนช่วยกันย้ายข้าวของแล้วช่วยกันดับไฟ
เพราะไฟแรงจริงค่ะแต่ว่าก็ขนของออกมาได้บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ
เพราะว่าไฟโหมแรงเหลือเกินอาคารเรียนเนี่ยถูกไฟไหม้วอดเสียหายทั้งหลังนะคะ
นี่คือตีสามที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปดูในที่เกิดเหตุนะคะ
พบว่าอาคารเรียนเนี่ยถูกไหม้นะคะเป็นอาคารของนักเรียนชั้นประถมปหนึ่งถึงปสามเสียหายนะคะ
ในอำเภอละหารทรายไปตรวจสอบ
ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงก็บอกว่า

แล้วก็กันพื้นที่อาคารที่ถูกไฟไหม้
ไม่ให้มีคนเข้าออกเพื่อความปลอดภัย
รอให้พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุก่อน
ส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวทางสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาบุรีรัมย์เขต
เป็นต้นสังกัดก็จะเป็นฝ่ายที่ให้ข้อมูลนะคะ
นายสินสุขว่องวัยซึ่งเป็นอดีตสมาชิกเทศบาลตำบลหนองแวง
เมื่อคืนนี้ก็ไปช่วยดับไฟตอนตีสาม
ก็บอกว่าเขาได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้าน
ไฟไหม้ก็เลยเข้าไปพร้อมกับชาวบ้าน
แต่ว่าปัญหาคืออาคารมันเป็นไม้เก่าค่ะ

สรุปสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งค่ะ